คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีความคืบหน้าเหตุการณ์ดราม่าร้านหมูกระทะในจังหวัดสมุทรปราการนะคะคือวันนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเจ้าของร้าน
ครับกับฝ่ายลูกค้าที่บอกว่ามาสามแต่จ่ายแค่สองเนี่ย
เขาจะไปไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักทีมข่าวของเราก็ไปรอแต่ไม่เจอนะคะ
แต่ให้ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านหมูกระทะที่เป็นปัญหานะคะ
คือเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยค่ะลูกค้ากลุ่มนี้เขามากันสามคนแต่พอพนักงานเก็บเงินไปเก็บเงิน
กลับบอกว่ามาแค่สองคนให้อีกคนนึงอะลุกออกไปก่อนครับ
ทางร้านเขาเลยโพสต์คลิปนี้แล้วก็มีข้อความบอกว่าร้านเขาไม่ได้มีโปรโมชั่นมาสามจ่ายสอง
มาสามก็ต้องจ่ายสามทำแบบนี้ได้ยังไงนี่นะคะ
ใครรู้จักลูกค้ากลุ่มนี้หรือใครเคยเห็นหน้าอินบ็อกซ์มาที่เจ้าของร้านนะ
เดี๋ยวจะเลี้ยงหมูกระทะฟรีเลยเพราะว่าอยากจะจับตัวให้ได้ไม่อยากให้ไปมีพฤติกรรมแบบนี้ที่ร้านอื่นอีก
อันนี้คือสิ่งที่โพสต์วันนี้คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจทีมข่าวของเราติดต่อไปที่ร้านหมูกระทะร้านนี้นะคะ
แล้วก็ไปถึงร้านเลยแถวแถวสมุทรปราการวันนี้ร้านหยุดค่ะ
ไม่มีคนอยู่ทีมข่าวไปที่สพเมืองสมุทรปราการค่ะ
ครับ ก็ได้ข้อมูลมาว่าเจ้าของร้านกับลูกค้าที่อยู่ในคลิปเขาจะไปไกล่เกลี่ยกันตอนเที่ยง อ่า
ก็ไปเลยไม่เจอใครไม่เจอทั้งคู่ไม่มีใครไป ไม่ได้มาเลยนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยงั้นโทรถามก็แล้วกัน โทรถามเจ้าของร้านนะคะเจ้าของร้านบอกว่า ครับ
ขอไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ให้ข้อมูลเอาไว้ว่า มุมของร้านเองก็อาจจะเป็นความผิดพลาดด้วย
เพราะพนักงานคนที่พาลูกค้าไปนั่งที่โต๊ะที่รู้ว่ามีสามคนเนี่ยนะ
กับพนักงานคนที่ไปเก็บเงินคนละคนกัน อันนี้อาจจะเป็นความพลาดของทางร้านเอง
พอโพสต์คลิปนี้ไปลูกค้ากลุ่มนี้ติดต่อไปที่ร้านแล้ว
ลูกค้ากลุ่มนี้บอกว่า เขาก็คิดว่าเก็บเงินในราคาสามคนไปแล้ว
เขาก็เข้าใจว่าเก็บเงินไปครบถ้วนแล้วมันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดกัน
พนักงานของร้านคิดเงินเขาเนี่ยนะห้าร้อยสามสิบหกบาท แล้วเขาก็จ่ายเงินไปแล้ว ครับ
เขานึกว่านี่คือราคาสามคนดังนั้นมันเป็นความเข้าใจผิดลบคลิปได้ไหม
ส่วนต่างที่ขาดไปเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจ่ายให้นะคะ
สุดท้ายแล้วนะคะทางร้านเขาก็ลบคลิปออกไปเรียบร้อย
ก็ถือว่าเขาคงคุยกันจบเรียบร้อยแล้วเป็นความคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดพลาดกันทั้งสองฝ่าย
ก็ติดต่อมาหากันเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ